ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดระยองเนี่ยมันก็มีเรื่องที่โอ้โห
สถานีตำรวจทางหลวงระยองเนี่ยเขาบอกว่าตำรวจที่เข้าเวรเจอกันจนแบบ
ชินอะเจอจนชินจากกลัวเป็นชิน
เพราะเจอเด็กผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนสีแดงมาวิ่งเล่นทั้งคืน
ตรงเนี้ยฮะ สถานีตำรวจทางหลวง กองกำกับการสาม
ริมถนนสุขุมวิทย์ตำบลแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
มีสารด้วยนะเป็นสารทรงไทยอยู่หลังหนึ่งนี่นะฮะ
คือตำรวจบอกว่าวิญญาณเด็กแถวนี้เฮียนมาก
เห็นกันจนชิน จนชิน เห็นกันจนชินไม่ใช่จนกลัวนะ
เห็นจนชินนี่นะฮะเรื่องราวความเป็นมาเนี่ย
มันก็มีอยู่นะครับเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบให้
หลังจากที่ได้ยินข่าวเห็นไหมเครื่องเส้นไหว้น้ำดง
น้ำแดงของเล่นเยอะแยะไปหมดพวงมาลัยดอกไม้
นี่นะครับ สารไม้ทรงไทยนะฮะตรงนี้นะครับ
ในศาลมีรูปปั้นผู้ชายผู้หญิงแต่งชุดไทยด้วย
นางลงนางรำนะครับอ่าจุดตรงตั้งของเส้นไหว้ก็เต็มไปด้วย
ของเล่นเด็กปืนกลปืนพกสั้นกุญแจมือเครื่องบิน
รถยนต์เด็กเล่น มีเยอะแยะไปหมดนะครับ
ที่สำคัญก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ
รถที่เข้ามาถวายที่ศาลกันเนี่ยหลายคันก็ติดเลขยี่สิบสองด้วยนะ

สองเลยนะฮะ เราสอบถามชาวบ้านที่มาไหว้ที่ศาลนะครับบอกว่าเออ
มาขออะไรกันหรือว่าเอาของต่างมาถวายเนี่ยคืออะไรยัง
ไงนะครับท่านลองฟังดูนะฮะ
วัดเรื่องใช้ได้เลยอะ ชอบ มีลูกมีหลานอยากได้ลูกได้หลาน มีเด็กเนี่ย จบข่าว เขาเขาเรียกสารอะไรนะฮะ กุมารเงินกับกุมารทองค่ะ กุมารเงินกับกุมารทอง อยู่ที่ตำบลสุนสนค่ะ ครับ ทำไมถึงเอาเอารถมา
มาถวายครับ อ๋อ ท่านชอบแบบนี้ค่ะ ท่านชอบรถชอบปืนเหรอชอบเครื่องบิน ปืน อ๋อมาเข้าฝัน
ว่าไงฮะว่าชอบ ชอบเขาไหว้ประจำอะก่อนนี้เขาเป็นแม่บ้าน เปิดร้านเขาก็ไหว้เลยเปิด อ๋อแล้วจะได้ผลมีคนถูกหวย

คือตรงจุดนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวความเฮียนที่เขาเล่ากันอยู่ในพื้นที่
วิ่งเล่นอยู่แถวนี้โดยเฉพาะที่ตัวสถานีตำรวจทางหลวงที่ระยองเนี่ย
เจอแบบนี้กันทุกคืนนะตำรวจก็เจอบ่อยนะครับ
เราก็ไปถามร้อยตำรวจเอกอานุภาพรอดสว่างรองสหรัฐปราบราม
กองบังคับการตำรวจทางหลวงที่จังหวัดระยอง
ท่านบอกว่าตำรวจทุกคนที่ทำงาน
แล้วก็อาศัยหลับนอนเข้าเวรที่สถานีตรงนี้เจอกันทุกคน
อย่างตัวร้อยตำรวจเอกอนุภาพก็เคยเจอเจอเด็กผู้หญิงนุ่งโจงกระเบนสีแดงไม่ใส่เสื้อ
มาวิ่งเล่นอยู่ข้างเตียงมีอยู่ครั้งหนึ่งมานอนอยู่ข้างตัวเลยนะ
ตื่นมานี่แบบโอ้โหถึงกับช็อก แต่พออยู่อยู่ไปก็ชิน ค่ะ
จนชินนะครับตำรวจทุกนายที่มาเข้าเวรที่นี่
มาอยู่เวรกลางคืนหรือว่ามาอาศัยหลับนอนกลางคืน
ต่างทราบกันดีและมักได้โชคได้ลาบกันบ่อย
ใครไปบนบานขออะไรก็ได้แต่ต้องนำของเล่น
โดยเฉพาะรถยนต์แล้วก็ปืนเด็กเล่นมาถวาย
เพราะว่าเขาจะชอบมาก
มาเวลาตำรวจเรามาเข้าเวรพักผ่อนอยู่เนี่ย
ก็จะมาแบบเข้ามาเล่นด้วยอะไรอย่างนี้เหมือนกับว่ามานอน

ตัวเลย ใช่ครับ ผู้หญิงผู้ชายนะ
อาจจะเป็นผู้หญิงครับผู้หญิงคนเดียวหรือกี่คนอ่ามาสอง
คนครับ
มีตำรวจอีกนายนึงนะครับอยู่ที่นี่มายี่สิบปีแล้ว
บอกให้เราฟังนะครับดาบตำรวจเอกอนันต์เนธวิสิทธิ์
เป็นหัวหน้าตู้หน่วยบริการตำรวจทางหลวงสวนสนระยองบอกว่า
ประจำอยู่ที่สถานีแห่งนี้มายี่สิบปี

ตอนนี้ขึ้นเป็นอาคารแบบเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเลย
ครั้งแรกที่เจอตอนนั้นอยู่คนเดียวช่วงดึก
เห็นเด็กคนนึงมาวิ่งเล่นอยู่ในครัวหลังตู้ยาม

บางทีก็เห็นสองคนก็มีนะเป็นเด็กผู้หญิงอายุประมาณห้าขวบ

พอเห็นหลายครั้งเข้าก็เลยตั้งสารให้เมื่อหลายปีก่อน

ปรากฏว่ามีเด็กมาเข้าฝันให้โชคอีกหลายครั้ง
ก็ซื้อของไปไหว้เป็นรถยนต์เด็กเล่นมั่ง
ปืนกลมั่งเพราะอยู่กับตำรวจทางหลวงเนี่ย
ต้องมีทั้งรถยนต์แล้วก็ปืนก็เลยซื้อไปถวาย
ส่วนแม่บ้านของสถานีตำรวจทางหลวงสามแห่งนี้บอกว่า
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้สร้างเป็นสถานีตำรวจ
ที่เป็นแค่ป้อมเป็นตู้ยามของตำรวจทางหลวงนะฮะ
ตำรวจที่มาเข้าเวรมักจะบ่นว่ามีเด็กมาวิ่งเล่นตลอด

พอสร้างเป็นสถานีตำรวจก็เลยย้ายศาลมาไว้ตรงจุดนี้
เมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านี้ เมื่อก่อนที่เขาอยู่กันตรงเนี้ย

ป่ารกๆอยู่อะนะ เขาจะพูดกันบ่อยเลยอะ มีผู้หญิงมา ร้องไห้มั่ง มีเด็กมาวิ่งเล่นเออเข้ามาเมื่อก่อนมันจะเป็นหลุมหลานะเป็นหลุมที่เขาขุดดินอะเอาไปทำถนนเนี่ย เออมันก็เป็นหลุมลึกแล้วมันก็เป็นป่าไผ่ป่าอะไรเนี่ยคนเพชรจันทร์ทางนู้นนะเขายังไม่มีเมนอะปะเวลามีคนตายบางทีอะเอามาทิ้งทิ้งกันไว้แถวเนี้ย
ทีนี้พอชาวบ้านเขารู้ข่าวกันนะครับ

มาขอโชคขอลาบบนบานสารกล่าวต่าง
สมหวังกันหลายคนนะครับเรื่องงานเรื่องโชคลาภ
ก็ซื้อรถยนต์เด็กเล่นมาถวายน้ำแดงมาถวาย

นี่นะฮะก็ถือว่าเป็นที่พึ่งทางจิตใจของตำรวจทางหลวงที่นี่

นี่นะฮะ ได้ยินข่าวมาก็เลย ไปถามมาให้ว่าเออเป็นมากันยังไงเรื่องนี้ นะคะ